อีกหนึ่งคนต้องเชียร์เหมือนกันปีเตอร์คอปเบรันโด
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเขาคนนี้กลับมาแล้วนะ
เพราะว่าอะไรทั้งงานหนังงานละครรุ่งมากเลย
ล่าสุดนะคะคิดถึงผลงานเพลงเหลือเกิน
คันไม้คันมือขอกลับมาทำงานเพลงจริงจัง

เจ้าตัวยืนยันเลยค่ะว่าไม่มีปัญหาลิขสิทธิ์แอบแฝงแน่นอน
เพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงฮิตเจ้าทูอยู่ไหนมานานมากแล้วค่ะ
คือไปซ้อมคอนเสิร์ตแล้วคิดถึงการร้องเพลง
ก็เลยนั่นนะครับคิดอยู่ว่าถ้างั้นก็อะ
ไหนก็ทำอยู่แล้วก็ทำให้มันเสร็จ

เรื่องลิขสิทธิ์นี่จริงแล้วก็ วิธี หรือว่าระบบการ จัดการของลิขสิทธิ์บ้านเราเนี่ย
ต้องบอกว่าจะแตกต่างจากเมืองนอกชัดเจนนะครับ
สำหรับศิลปินเองเนี่ยก็พอเข้าใจได้ว่าเป็นเพลงที่เขาร้องมา
อย่างนี้ครับเป็นสิบปียี่สิบปีสามสิบปี
แต่ว่าก็ยังต้องเจอด่านนี้อยู่

โอ้บอกเลยว่ากลับมาคราวนี้จริงจังตั้งใจทำงานแน่เลย

แต่ตอนนี้เราก็ร้องเพลงเจ้าทูอยู่เพราะว่าเกิดในยุคนั้นนะ
แล้วก็แบบว่าดังมากเลยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว